ไปดูเรื่องของสถานการณ์ที่ทำให้หลายอาชีพได้รับผลกระทบกันหน่อยก็คือโควิดระบาดใช่ไหม

เราพูดถึงอาชีพลิเกเล่าให้ฟังกันบ่อยเลยคุณผู้ชมว่าตอนนี้ลิเกไม่ได้มีโอกาสแสดงนะคะ

อย่างที่เมืองพิจิตรเมืองพิจิตรนี่ถือว่าคณะลิเกเยอะมากนะ
ตอนนี้เขาก็ต้องปรับตัวมาแสดงลิเกผ่านออนไลน์ค่ะ
นี่คือลิเกจากเมืองพิจิตรมาไลฟ์สดเพื่อพิชิตโควิดนะจ๊ะ แล้วมีพวงมาลัยด้วยค่ะ

จ้านี่จะบอกนะจ๊ะว่านี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่ง
ของการแสดงลิเกช่วยลิเกเท่านั้น
ซึ่งนายกสมาคมลิเกอำเภอตะพานหินบอกว่า
ต้องรวมตัวศิลปินลิเกเมืองพิจิตรกว่า ยี่สิบหก คณะรวม สองร้อย ชีวิต
แล้วไม่ใช่แค่นักแสดงลิเกเท่านั้นนะ
ยังมีผู้ที่เล่นดนตรีวงปี่พาดเครื่องเสียงเครื่องปั่นไฟทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งนั้นเลย
มาเรามาผนึกกำลังกันดีกว่า
เจอวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เจอวิกฤตโควิดแบบนี้
แล้วนอกจากนั้น ที่เห็นพวงมาลัยเมื่อสักครู่นี่คือ ยังอยู่
พวงมาลัยออนไลน์พวงมาลัยออน
บอกขอซื้อพวงมาลัยกี่พวงก็ว่ากันไปพวงหนึ่งยี่สิบบาทเท่านั้น
แล้วจะมีเนี่ยค่ะทางทีมงานเขาก็เอามาคล้องมาลัยแทนเราให้
บอกเลขบัญชงบัญชีพร้อมเลย
โดยทางนายกสมาคมบอกว่าที่ตะพานหินจังหวัดพิจิตรเป็นเหมือนเมืองหลวงของลิเก
มีคณะลิเกเกือบสามสิบคณะแต่ทุกคณะตอนนี้ได้รับผลกระทบไม่มีงานแสดงเลย อ่า
เดือนที่ผ่านมาไม่มีรายได้จะอยู่กันยังไงล่ะก็เลยต้องปรับเปลี่ยนนะคุณ
มาไลฟ์สดแบบนี้ผ่านเฟซบุ๊ก แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะจัดงานไหว้ครูพ่อปู่ฤาษีวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้ด้วย
เขาเป็นประเพณีที่จัดต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีแล้วนะเราอยากจะบอกต่อแบบนี้
ลิเกเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มีมายาวนานจริงสวยงามหาที่ไหนเหมือนเราไม่มี
อยากจะให้ช่วยเหลือกันหน่อยอนุรักษ์กันหน่อยนะคะไปติดตามชมไปให้กำลังใจหรือไปให้พวงมาลัยก็ได้นะ
เฟซบุ๊คแสงสว่างดาวร้ายขึ้นเบอร์โทรศัพท์พร้อมทั้งชื่อเฟซบุ๊คให้แล้วนะคะ
รวมถึงสามารถที่จะสนับสนุนเกิดใครไม่มีโอกาสได้ดูแต่มีกำลังทรัพย์อยากจะช่วยเหลืออยากจะสนับสนุน

อร่อยจริงแล้วก็มีของกินเยอะมากเลย

ที่แนะนำว่าถ้ามีโอกาสไปเที่ยวกันดูค่ะ